เจอคุณลุงคนหนึ่งอายุก็หกสิบแปดปีแล้ว
เป็นคนขี่สามล้อเครื่องหรือว่ารถตุ๊ก
ไปพบคุณลุงเสียชีวิตนะคะอยู่ในปั๊มแก๊ส

ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบตามร่างกาย
ก็ไม่พบว่าเป็นมีร่องรอยจากการถูกทำร้าย
แต่ว่าไปพบบริเวณที่วางเท้าของที่นั่งผู้โดยสารบนรถตุ๊กๆ
มีการโรยแป้งสีขาวเอาไว้
แล้วก็มีการเขียนสัญลักษณ์อุณาโลมเอาไว้
ทีนี้ก็สร้างความแปลกใจให้กับตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากเลยนะคะ
สำหรับสัญลักษณ์อุณาโลมเนี่ยเป็นคล้ายเลขเลขเก้าไทย
หรือว่าเลขหนึ่งไทยหรือว่าหอยสัง
คือเวียนซ้ายเวียนขวาเป็นสัญลักษณ์ที่เคยจะพบอยู่ในเครื่องรางของขังต่าง

ใช่นะคะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ที่บ้านดอนขวางถนนราชสีมาจักราช
ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ไปตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตก็คือนายวิทูลสุโพอายุหกสิบแปดปีเป็นชาวขอนแก่น
หงายเสียชีวิตอยู่บนเบาะที่นั่งผู้โดยสารของรถตุ๊ก

ตรวจภายในกระเป๋าที่คาดเอวพบโทรศัพท์มือถือไฟแช็กยาดม
แล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่งก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ไปตรวจสอบบนรถสำล้อเนี่ยนะคะไปพบกระป๋องแป้งตกอยู่หนึ่งกระป๋อง
แล้วก็มีการโรยแป้งเอาไว้ตรงที่วางเท้าของผู้โดยสาร
แล้วก็มีการเขียนรูปยันหรือว่าสัญลักษณ์อุณาโลมเอาไว้ด้วย
นายสุภฤษสุภโสพิษอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาก็ขับรถเข้ามาเติมแก๊สในปั๊มแล้วก็ไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
แต่ทีนี้พอออกมาเห็นนายวิทูลคนขับรถตุ๊ก
เข้ามาเติมแก๊สแล้วก็จอดนอนอยู่ที่ปั๊มแห่งนี้เป็นประจำ
แต่ว่าวันนี้ไปเจอนอนหลับในท่าทางผิดปกติ
เกรงสองข้างทีนี้พยายามเรียก
คุณลุงแกก็ไม่รู้สึกตัวตัดสินใจเรียกพนักงานปั๊มมาดู
แล้วก็เรียกกู้ภัยมาตรวจสอบพบว่าเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ผมเห็นแกนอนนิ่งครับแล้วก็มือหงิก
ใจผมเลยถามไปตะโกนเรียกแก
เรียกแกสามทีลุงลุงลุง

กับพี่คนแถวนี้ว่าพี่ลุงแกมาจอดรถนานหรือยัง
ผมก็เลยแน่ใจแล้วว่าแกน่าจะนั่น
เพราะว่าเห็นมีพี่คนหนึ่งเขาอบรมวิชาชีพพยาบาลมาครับ
เขามาจับที่ประจรเขาบอกว่าตัวแกเย็นมากแกน่าจะเสียชีวิต

ทางนี้นะคะเจ้าหน้าที่เขาก็สันนิษฐานว่า
รอยเขียนสัญลักษณ์อุณาโลมตรงที่วางเท้าผู้โดยสารเนี่ย
นายวิทูลผู้ตายน่าจะเขียนเอาไว้ก่อนสิ้นใจ

แล้วก็จะส่งศพชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา

และจะประสานญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ